ไปที่จังหวัดจังหวัดชนบุรีครับคุณผู้ชมครับ
พระรูปนี้ท่านอายุหกสิบสองปีแล้ว
แกล้งอาภาษณ์หรือแกล้งป่วยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไปเดินเรียรายอยู่ในย่านตลาดสัตหีบนะครับ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเขาก็ร้องเรียนไปนะครับ
พอทั้งตำรวจพระกับตำรวจสัตหีบเข้าไปจับนะครับ
โอ้โหฤทธิ์ออกเลยฮะ ทางวิทยาธิการขออนุญาตหลวงพ่อนะจะจะจับพระนิพนธ์ลาให้ลาสิกขาแล้วท่านจะไป
ยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งต้องต้องต้องแจ้งหลวงพ่อก่อน เพราะโดยโดยในนั้นเขาว่าสังกัดอยู่ที่หลวงพ่อก็จะต้องขออนุญาตหลวงพ่อก่อนเพราะท่านท่านกิริยาของท่านก็คือหลวงพ่ออย่างนี้ท่านมาบิณฑบาตแล้วท่านก็แกล้งเป็นป่วยแกล้งเป็นแบบว่า ใส่สายออกซิเจนขาหักอะไรเนี้ย อะนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นสภาพของพระนิพนธ์อุปถัมภ์ทิพยา
ท่านอายุหกสิบสองปีแล้วนะสังกัดวัดแห่งหนึ่งในเมืองกาล

ท่านทำเป็นแบบบ้าใบ้อะ
พูดไม่ได้ไม่ได้สติล้มตัวลงนอนกับพื้นนะฮะ
ดื้อแพ่งไม่ยอมให้คณะพระวิญญาธิกา
หรือว่าตำรวจพระกับตำรวจจริงสพสัตหีบเนี่ยเข้าจับกลุ่มฮะ
คือที่มาของเหตุการณ์นี้นะครับ

คือเจ้าคณะอำเภอสัตหีบได้รับการร้องเรียนนะครับ

ว่าไปจับจ่ายซื้อของในตลาดเช้าเนี่ย
ก็จะเจอพระภิกษุรูปนี้

ห้อยสายออกซิเจนนะฮะ
แล้วก็ถือลากถุงเหมือนเป็นถุงปัสสาวะคุณผู้ชม
ดูคล้ายท่านจะอาภาษณ์นะฮะ
ตระเวนขอบินทบาทแล้วเดินพูดใส่ทรโขงนี่แหละ
ประกาศขอเรียรายรับเงินบริจาคอย่างเดียวนะ

อ้างว่าท่านจะนำไปทำนุบำรุงศาสนา
ตำรวจพระกับตำรวจสัตหีบนะ
จึงเข้าไปจับกลุ่มที่วัดสัตหีบ
หรือว่าวัดหลวงพ่ออี
แล้วก็แจ้งความผิดฐานเรียรายเงินประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่กว่าจะนำตัวออกไปได้ล่ะคุณผู้ชมเอ้ย
พระนิพนธ์ท่านสวมบทดาราเจ้าบทบาท

นอนสลบแกล้งบ้าแกล้งใบ้

แล้วก็ไม่ยอมลุกจากตรงนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่เลยจัดการจับศึกนี่แหละครับ

ขออนุญาตท่านเจ้าคณะอำเภอจับศึกในสภาพนี้เลยฮะ
แต่พระนิพนธ์ท่านยังไม่หมดฤทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าขณะทำการลาศิกขาเนี่ย

โวยวายแล้วอ้างแบบนี้บอกว่า

ทำไมทีท่านทำบ้างต้องจับศึกด้วย
เออแล้วก็ลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้นแบบนี้ฮะ
ตำรวจช่วยกันจับถอดสบง
ถอดจีวอนเปลี่ยนเป็นชุดขาว
แล้วก็ช่วยกันฮิ้วปีกขึ้นรถในสภาพนั้นแหละครับ

นะฮะนำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบพบว่านายนิพนธ์อ่านนายได้เพราะว่าศึกแล้วนะ
นายนิพนธ์เนี่ยเคยถูกจับกลุ่มในลักษณะเช่นนี้และเคยเป็นข่าวมาแล้วนะ
แต่ก็กลับมาทำอีกเรียรายเงินชาวบ้านเขาอีกคือบอกว่า
ทำไม่ได้นึกถึงภาพลักษณ์ของวงการสงฆ์เลยว่างั้นเถอะ